คุณผู้ชมครับความผูกพันแม่ลูกนะครับ
ผูกพันทุกมุมโลกแล้วก็ไปทุกที่ครับ

ยังมีเหล่าสัตว์ด้วยนะครับฝูงสัตว์ต่างนะครับ
ผูกพันมากๆไปดูว่าความผูกพันของแม่และลูก
ของเหล่าฝูงสัตว์สัตว์เหล่านี้คือสัตว์อะไรครับผม
ชนิดไหนเชิญชมได้เลยครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
วันหลงวันแม่นะครับเห็นภาพแบบนี้แล้วอึ้งครับ
แม่หมีผู้เสียสละจะข้ามทะเลสาบ

แม่สัตว์มันยังรักลูก
ลำบากแค่ไหนก็ต้องเอาลูกไปด้วย
นับเป็นความงดงามของธรรมชาติจริง
อ้าวฝึกเป็นนิดจิตจำใสฝึกต่อไปเป็นความชำนาญ
เหมือนน้องหมาตัวนี้ที่ไม่ต้องไปทายเรียราชที่ไหน
เข้าห้องน้ำขึ้นปุ๊บก็ติดปั๊บ
อ้าวถ่ายไม่ต้องรอเจ้านายมาจุงให้ยุ่งยากครับคุณผู้ชมครับ
เอ้าเจ๋งเจ๋งเจ๋งชิดแคน
พื้นดินสถานไปทั่วทิศเด็ดชีเป็นหัวมันกระเด็นเลย
เข่นฆ่ามันซะ บุกถล่มให้มันดิ้น
ของแดนดินเขาหรือคือเจ้าโลกา
เพลินไปสิลุง ดูแขนดูขาลีลาสบายสบาย
แม่สนุกคนเดียวแบบนี้ออกกำลังกายนี่จิตแจ่มใสจริงๆ
ภาพน่ารักของสัตว์โลกเมื่อน้องเหมียวไม่มีนมกิน
เจ้านายก็เลยไปพึ่งพาแม่วัว
รีดนมวัวให้ลูกแมวได้ดื่มกินแบบนี้แหละครับ
ธรรมชาติช่างงดงามจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ